คุณผู้ชมครับหนุ่มคนหนึ่งเศร้าเลยโอ้โหกว่าจะเก็บเงินซื้อรถจักรยานยนต์ป้ายแดงมาได้
สามเดือนถูกโจรงัดบ้าน
เอาไปทั้งรถเอาไปทั้งเงินนะฮะอยากจะให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีซะหน่อย
นะดูนี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
คนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาเข้ามาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ก่อนจะเข้าไปงัดประตูเหล็กม้วนย่องเข้าไปในบ้าน
คนร้ายเห็นไหมสักพักหนึ่งเนี่ยพอย่องไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นภาพเขาเข็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายออกมาจากบ้าน
ค่อยถีบไถออกมาจากหมู่บ้านอย่างรวดเร็วครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองของวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับคุณจรรย์ขันชัยวงศ์อายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ก็พาไปดูร่องรอยของประตูเหล็กแล้วก็ประตูบ้านที่คนร้ายงัดพังเข้าไปแล้วก็ไปดูที่จอดรถนะฮะ
ก็เป็นจุดจอดรถจักรยานยนต์ที่เขาซื้อมาเขาบอกว่าวันเกิดเหตุนะตัวเขากับแฟนเนี่ยไปทำงานเข้ากะกันตั้งแต่หกโมงเย็น
ก็จะเลิกงานตอนแปดโมงใช่ไหมนะพอมาถึงบ้านเปิดประตู
อันนี้เป็นชื่อรุ่นเขานะครับซึ่งเขาบอกว่าซื้อมาราคาแสนห้า หายไป อืม
และในบ้านก็มีการบรื้อค้นตู้เสื้อผ้าโต๊ะต่าง
เหรียญที่เก็บเอาไว้เงินสดหมื่นกว่าบาทก็หายไปอีกครับ
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วที่สพดอนหัวล่อนะครับ
อยากให้ตำรวจตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้

แล้วที่สำคัญก็เพิ่งจะออกรถมาเพียงสามเดือนเท่านั้นครับ